ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว

คุณผู้ชมครับครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้นะครับมาจากจังหวัดเพชรบุรี
ตอนนี้กำลังเจอปัญหากับหนี้สินที่เขาไม่ต้องการให้มันมีเลย

เพราะหนี้ที่เขากู้มานั้นเอามารักษาลูกชาย
ซึ่งเป็นซีสและถุงน้ำในสมอง
หนี้ห้าพันบาทตอนนี้กลายเป็นเจ็ดเท่าของเงินต้น
ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมๆกันเลยครับ
ครูที่โรงเรียนก็โทรมาว่าน้องดีนปวดหัว

ป้าก็เลยไปรับเขาที่โรงเรียน แล้วก็ได้พาเขาไปหาหมอ
มาอีกสัก สองสาม ปีเขาก็เริ่มมีอาการที่ว่าปวดหัวรุนแรง
คือปวดแล้วอ้วกออกมาเป็นแบบกระโถนกระโถนแล้วอ้วกออกมามีเลือดด้วย
หมอเขาเลยส่งทีซีสแกนถึงรู้ว่ามันมีเนื้องอกตรงแกนสมอง
ป้าชื่อมายุรีเจ๊หมัด อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ป้ามีอาชีพแม็กเบอร์ให้เขาไปจับฉลากตามร้านค้า
รายได้ก็เดือนนึงก็ตก สองพัน กว่าบาท
มีลูกชายอายุสิบห้าปีส่วนลูกสาวอายุสิบสี่ปี
อาศัยอยู่กับสามีและลูก
ผมชื่อนายดาริศเจ๊หมัดอายุห้าสิบปีตอนนี้มีอาชีพขับรถ
ตื่นเช้ามาผมก็ต้องเตรียมตัวไปทำงาน
ซึ่งโรงงานจากบ้านไป ไปกลับก็ประมาณยี่สิบกิโล
รายได้ผมก็ เก้าพัน กว่าบาท
ถ้าเดือนไหนเงินไม่พอใช้ก็มี
โอ้น้องสะพ้ายเขาจะคอยช่วยเหลือ
ชื่อยุวลินโชคเฉลิม อายุ สี่สิบหก ปี
เป็นน้องสะพ้ายของป้ามายุรีเป็นน้าของดีนกับยาค่ะ
ก็จะซื้อของใช้จำเป็นที่ว่าชีวิตประจำวันไว้ให้
ไม่มีค่าน้ำค่าไฟบางทีพี่ก็ออกไปก่อน

ค่าใช้จ่ายบางเดือนแทบจะไม่พอ
เพราะว่าต้องมารักษาแฟนและลูก

ป้าฉี่บ่อยแล้วมันเจ็บมีอาการเจ็บเจ็บมาก

จนฉี่ออกมาเป็นเลือด
หมอบอกว่าท่อปัสสาวะมันมันอักเสบ

แล้วหมอก็บอกว่าต้องใช้เวลานานหน่อย

เมื่อก่อนนี้ป๊าก็ไม่ลำบาก

มาเริ่มลำบากตอนช่วงที่น้องดินอายุสิบเอ็ดขวบปห้า
ตอนนั้นผมซ้อมบอลอยู่ที่โรงเรียนครับกำลังซ้อมบอลอยู่ในสนาม
ครับ แล้วมันรู้สึกปวดหัวครับ ครูที่โรงเรียน
ก็โทรมาว่าน้องดีนปวดหัว ตามัวครับ ตาผ้า มองไม่เห็นสนามครับ หมดแรง

กระพับกระพ้อยนอนแล้วก็อ้วกออกมามีเลือดด้วย

รู้ว่ามันมีเนื้องอกตรงแกนสมองอีกทีหนึ่ง
พอผมรู้ผมรู้สึกกังวลครับ
กังวลว่าผมจะเป็นอะไรร้ายแรงกว่านี้ไหมครับ
ฐานะตอนนั้นคือไม่มีเงินครับ

กู้ทิ้งสองพันสามพันแล้วเงินเดือนออกมาก็เอาไปคืนเขาแล้วไม่มีก็คือไปเอาใหม่ มาเริ่มเป็นหนี้หนักๆเข้าตอนที่ไปเป็นหนี้นอกระบบ
ที่ป้าไปกู้เงินเข้ามาห้าพัน
ดอกก็กลายเป็นต้น
ตอนนี้ยอดเงินกู้ก็เป็นสามหมื่นห้า
ครอบครัวเดียวกันทำไมไม่ปรึกษากันมาปล่อยให้รู้ทีหลังอย่างเงี้ยก็คือว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว ตอนที่ไป
ไปซื้อยาต้มให้ลูก
มีคนแนะนำมาว่ายาตัวนี้กินดี
ช่วยรักษาโรคที่เขาเป็นอยู่ได้
ด้วยความที่อยากจะให้ลูกหาย
อะไรที่ทำได้ป้าก็จะทำ
เข้าใจเขาว่าเขามีความจำเป็น
ผมมองดูแล้วก็มันจำเป็นจริงๆ

ถ้าวันนั้นเขามาบอกผมต้องการเงิน ห้าพัน บาท
ผมก็คงไม่มีให้เขาอยู่ดี
ตัวแฟนป้าเองก็ถึงเหนื่อยแค่ไหน

แล้วตอนนี้มารู้ว่าป้ามีอาการวูบ
รู้สึกตกใจ เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
ก็เลยพาไปโรงพยาบาล

เป็นโรคหัวใจอ่อน
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาล
เพราะว่าไม่มีเงินที่จะพาไปครับ
แล้วตอนนี้มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายของลูก
ไม่มีเงินไปจ่ายค่าเทอม

พี่ยังไม่รู้เลยยังมองอนาคตเขาไม่ออกเลย
คือตอนนี้หนี้สินพ่อแม่เขาอะ
มันเป็นสาเหตุที่เขาอาจจะไม่ได้เรียนไง
ถ้ามีกำลังผมก็จะส่งให้เขาเรียนต่อ
ก็ว่าพ่อกับแม่ก็เรียนจบมาน้อย
ก็รู้อยู่ว่าการเรียนจบมาน้อยเนี่ย

ผมยังไม่รู้เลยว่าเทอมหน้าลูกจะรอดหรือเปล่า
อยากให้น้องเรียนครับอยากให้น้องเรียนให้จบ
ครับ เพราะว่าถ้าเรียนแค่นี้คือมันไม่พอครับ
ไม่พอที่สร้างหาอาชีพได้ครับ

เรียนไปก็มีหนี้เพิ่ม

ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งผมก็จะใช้หนี้สินเขาให้หมดเลย
ถ้าเหลือแล้วก็จะมาให้แฟนประกอบอาชีพ
เพื่อมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่ง

เพราะว่าต้องรักษาลูกชาย
อย่างที่เขาพูดกันเอาไว้ครับว่า
ถ้าลูกมีความสุขพ่อแม่ก็สุขยิ่งกว่า
แต่ถ้าวันใดที่ลูกมีความทุกข์ พ่อแม่ทุกข์ยิ่งกว่าลูก
ถึงจะกู้หนี้ยืมสินยังไงก็แล้วแต่
เพื่อมารักษาลูกให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
แม่และพ่อผู้นี้ก็จำเป็นต้องทำครับ
ครอบครัวของป้ามะยุรีจากจังหวัดเพชรบุรีครับสวัสดีครับ
ป้าจ๋า ตอนนี้ เราทุกข์อะไรมากที่สุด
ทุกข์กับหนี้สิน ทุกข์กับการเจ็บป่วยของลูก
ทุกข์ก็เรื่องเรียน ห่วงลูกค่ะ ห่วงลูกมาก
พอเรารู้ที่หมอพูดมา คือเราต้องคอยดูแลอาการเขาตลอด
ตอนนี้เวลาที่หนูเป็นนะลูกอาการมันเป็นยังไงบ้างครับที่ทรมานมากที่สุด
คือมันจะปวดหัวซีกหนึ่งอะครับ แล้วตาก็จะพร่าคือมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
มันจะอ้วกอย่างเดียวเลยครับคือมันจะทรมานครับ
ไปทำทีซีสแกนเจอเนื้องอกที่แกนสมอง
แล้วเนื้องอกนี้หมอบอกว่า ยังเอาออกไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ติดแกนสมองมันอันตราย
แล้วในอนาคตล่ะครับมันเขาพูดไหมเขาบอกเลยไหม
ก็บอกว่าให้สังเกตอาการของเด็กว่าถ้าเกิดเนื้องอกมันโตขึ้นหรืออะไรขึ้น
มันอาจจะมีการกดทับประสาทที่ทำให้เด็กมือแขนอ่อนแรงหรืออะไร
หมอนัทก็ไม่มีเงินที่จะพาลูกไป เขาก็เลยขาดการรักษาไป
เห็นบอกว่าจริงหนูเรียนเก่งด้วยได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อะ สามจุดสี่
กว่า สามจุดสี่ กว่าครับ
แต่ด้วยความยากจนของทั้งครอบครัว
ก็เลยไม่มีเงินที่จะไปมอบตัว

เปิดเทอมเนี่ยถ้ายังไม่ไปมอบตัวก็คือต้องสละสิทธิ์
น้องยาลูกเป็นน้องของพี่ดีน

ลุงยามีโรคประจำตัวอะไรไหมเห็นบอกว่า
ตั้งแต่เล็กมาก็ไม่แข็งแรงเหมือนกัน
เป็น เชื้อ ราตรงนี้ค่ะ เป็นอะไร บ้างลูก

มันมีอาการบอกยังไงเลยไหมครับหรือว่า
จะเป็นหวัดหวัดทั้งปีทั้งชาติ
จะเป็นหวัดอยู่อย่างนี้ค่ะน้ำมูกจะไหลตลอด
มันทำให้เกิดอาการที่ว่าเด็กเวลาออกเสียงแล้วจะออกเสียงไม่ชัด
เขาเพิ่งจะมาพูดชัดเมื่อปีสองปีเนี่ย
แบบให้เขาเริ่มหัดพูดช้าๆ

ก็จะถ้าไม่มีเงินจริงๆก็จะส่งพี่เรียน ให้พี่เรียนค่ะ

ตอนนี้มีอะไรบ้างครับในโลกของป้า

ท่อปัสสาวะอักเสบโรคหัวใจความดัน
หัวใจเป็นถึงขนาดไหนถ้ามันเหนื่อยจัด
ป้าเคยมีอาการวูบ

ถ้าหัวใจเราทำงานหนักบ่อย

ถึงขนาดน็อกได้อะไรได้

นั่นก็คือโรคกระเพาะปัสสาวะ
ฉี่ตลอดเลยค่ะฉี่ตลอด
ทั้งคืนทั้งวันก็จะฉี่อยู่อย่างนี้ มันอักเสบเหรอคะ?

อักเสบแล้วมันฉี่ออกมาแล้วมันไม่เยอะ
แต่มันก็อยากจะฉี่บ่อยถ้าไม่ฉี่มันก็จะเจ็บ

แต่ไม่ได้ไปตามหมอนัดค่ะ
เข้าใจว่ามันลำบาก
มันเพื่อปากท้องของคนในครอบครัว

นาน รายได้หลักมาจากคุณพ่อ

คือผมเป็นพนักงานโรงงานมีอาชีพขับรถนะครับ
รายจ่ายตอนที่ยังไม่เป็นหนี้นะก็พออยู่ได้
หนี้ที่เขากู้มาเนี่ยมันมันจำเป็น
คือว่าเอามารักษาลูก เอามารักษาตัวเอง

คือว่าผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
วันหยุดบางทีมีใครจ้างไปไหนผมก็ไป
เพื่อจะพยายามหาเงินมาจุนเจือครอบครัว

ผมก็จะช่วยแฟนเขาแม็กเบอร์อยู่กับบ้าน

ไม่เดือน ไหนไม่มีให้เขาเขาก็ทบไปทบไป เรื่อย

ครับ

แล้วซื้อซื้อข้าวสาร

ที่มา

เรียนของเขาด้วยค่ะ

วันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตก็จะได้ไปช่วยในเรื่องของ ผ่อนชำระหนี้นะครับ
แล้วก็การศึกษาของน้องเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เพราะว่ามันก็เหมือนแขวนอยู่บนเส้นได้เนอะ
ถ้าเผื่อว่าน้องไม่มีอนาคตทางการศึกษา

เราก็ยังไม่มีปัญญาที่จะพาลูกไปได้
เข้าใจในความเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ
จ๋าวันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะ

คุณผู้ชมครับสำหรับคนที่เป็นหนี้
ไม่ว่าจะเป็นหนี้มากหนี้น้อยนะครับ
หนี้หลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสน
คนที่เป็นหนี้ผมคิดว่ายังไงก็นอนไม่หลับแน่นอน
เหมือนกับครอบครัวของป้ามายุรีที่มาในวันนี้นะครับ
ต้องการที่จะต่อลมหายใจได้เงินสักก้อนหนึ่ง
ไปใช้หนี้แล้วก็ไปเป็นค่ารักษาพยาบาลลูก
และรวมทั้งการศึกษาของเด็กในบ้าน

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของป้ามะยุรีจากจังหวัดเพชรบุรี
ในการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
ร้องเพลงใครได้บ้างอะครับป้า

เพราะว่าคำถามของเรื่องนี้คือ
ในเพลงกรรมกรสอนลูก